แฟนข่าวเย็นไทยรัฐจำได้ไหมครับโอ้โหนี่ฮะ
เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเอง สิบห้า ตุลาคมในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนา
เอส ยู วี อยู่ดีๆพี่ก็กลับรถเลยชนมอเตอร์ไซค์เข้าสิครับ
คนขี่คนซ้อนกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
นิดเดียวพอกลายเป็นข่าวทางทีวีโลกออนไลน์ช่วยกันแชร์หลายคนก็ช่วยกันตามหา
นะครับชาวบ้านเขาคลับคล้ายคลับคลาย เอส ยู วี คันนี้นะ
จอดอยู่ในแคมป์ก่อสร้างโอ้โหจำเก่งจริงๆ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพนิคมพัฒนาครับบอกมาช่วยตรวจสอบหน่อย
ตำรวจมาปั๊บโป๊ะเชะเลยเป็นคันเดียวกับคุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละ
ส่วนเจ้าของรถบอกว่าโอ้โหวันนั้นหนีตกใจทำอะไรไม่ถูก
ที่สำคัญไม่รู้จะทำยังไงต่อดีนะครับก็เลยไม่ได้ออกมารับผิดชอบ
ตำรวจพาตัวไปสอบสวนสรุปว่า เจ้าของรถ เอส ยู วี เนี่ยจ่ายค่าปรับนะฮะ
จ่ายค่าเสียหายให้กับคู่กรณี สองหมื่น บาท ค่าซ่อมรถมอเตอร์ไซค์จ่ายให้หมด
นอกจากนี้คนขับรถ เอส ยู วี จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาชนแล้วหนีเป็นคดีอาญา
บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ค่ะ
ตำรวจจะสรุปสำนวนคดีนะครับยื่นอัยการฟ้องศาลต่อไปครับ
คนขับเนี่ยหลังจากที่เจอเขาเนี่ยเขาว่าไงบ้างครับ
ตอนที่หนูเจอนะคะเขาบอกว่า
ไม่รู้ว่าต้องไปติดต่อที่ไหน ต้องไปติดต่อต้องทำยังไงค่ะ
หนูก็เลยถามว่าประมาณว่าไม่เห็นข่าวไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
เขาบอกว่าที่บ้านเขาไม่มีทีวี มีทีวีค่ะ
ในโซเชียลนี้ก็ลงตั้งแต่วันแรกหนูตามหาตั้งแต่วันแรก
เขาก็เขารับรู้ค่ะว่าเขาชนเขาเยียวยาหนู เป็นเงินสินไหมค่ะ ครับ สองหมื่นบาท
ค่ารักษา ไม่ใช่ค่าซ่อมรถอะไรเงี้ยให้หนูเอาไปเข้าศูนย์แล้วก็เช็คราคาตาม เนี่ยค่ะ โลกโซเชียลนะคะ ใช่ฮะ
แล้วก็ทางสื่อที่มีการลงกันก็ทำ
ให้คนเนี่ยจดจำได้แล้วก็นำไปสู่การตามตัวให้มารับผิดชอบในที่สุดนะคะ